ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ
ซึ่งทีมไทยซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อหวังจะเป็นแชมป์สมัยที่หกให้ได้
ล่าสุดรายการนี้เราเน้นย้ำอีกครั้งว่ามีการคิดคะแนนสะสมอันดับโลกนะครับ
ก็เป็นรายการสำคัญที่จะมีโอกาสนะครับให้นักเตะทีมชาติไทยนั้น
ได้พัฒนาฝีเท้านะครับแล้วก็ประกาศสักดาการเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างต่อเนื่องครับ
นาเมนต์นี้เน้นย้ำอีกครั้งว่าคิดคะแนนสะสมของฟีฟ่านะครับ
เหมือนกับเกมอุ่นเครื่องเช่นทุกครั้งซึ่งถือเป็นการยกระดับนะครับ
การแข่งขันที่มีเรื่องของอันดับโลกเป็นเดิมพันแล้วอีกทั้งแมชการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากการเพิ่มทีม
รอบสุดท้ายจะทำให้ชาติจากอาเซียนมีการพัฒนาในเรื่องของอันดับโลกมากขึ้นครับ
สุบัญญาปุริสายกองการในวัยสามสิบเอ็ดก็บอกนะครับว่าอยากกลับไปแก้ตัวในศึกชิงแชมป์อาเซียน
ระหว่างวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนี้
เนื่องจากว่าเขาเคยผิดหวังจากรายการนี้มาแล้วในปี สองพันสิบสอง นะครับ
ติดทีมชุดนั้นในยุคของวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์
สุบัญญาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าในรอบชิงไทยบุกไปแพ้สิงคโปร์ก่อนในเกมแรกหนึ่งต่อสาม
ชนะได้เพียงแค่หนึ่งต่อศูนย์ไม่เพียงพอจากลูกโหม่งของทางกิรติเขียวสมบัติในจังหวะนี้นะครับ
โอกาสหลังจากนั้นก็มากพอสมควรแต่ว่าเรายิงสิงคโปร์เพิ่มไม่ได้นะครับทุกคนเสียใจมากแล้วก็ผิดหวัง
แล้วก็จำเหตุการณ์นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ดังนั้นต้องการจะลบฝันร้ายแล้วก็คว้าแชมป์มาครองให้ได้ครับ
กลับมานะครับกลับมาเจอกับไปเยือนทางสิงคโปร์
ขอไปขอไปนะครับไปเยือนทางฟิลิปปินส์แล้วก็ยี่สิบห้านะครับ
จะกลับมาเล่นในบ้านพบกับทางสิงคโปร์นะครับ
สรุปแล้วเนี่ยเย่าสามนัดก็คือย่าวกับตีมอร์ย่ากับอินโดนีเซีย
แล้วก็ย่าวกับทางสิงคโปร์นะครับรอบแรกเนี่ยเล่นเกมเยือนนัดเดียวนะครับ